คุณผู้ชมครับมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเอาเรื่องราวมาแชร์ประสบการณ์ไว้
เขาไปซื้อผักชนิดนึงมาเขากะว่าเอาไปกินแก้มกับส้มตำแซ่บ
บกินเข้าไปแป๊บเดียวร้อนปากร้อนท้องจะเป็นจะตาย

คือตอนไปซื้อคนขายบอกว่ามันคือผักคูณ
มันลักษณะคล้ายบอนแต่มันตอนขายตอนซื้อเนี่ยแม่ค้าบอกผักคูณ
ผักคูณหรือว่าทูลหรือว่าตูนตามภาษาท้องถิ่นหรือออดิบ
ตามภาษาใต้ออดิบนะฮะ
กินไปปุ๊บร้อนปากร้อนท้องไปโรงพยาบาล
มารู้ทีหลังว่าไอ้เนี่ยมันคือบอนโหรามันกินไม่ได้
แต่คนขายบอกว่ามันคือผักคูณ
คนขายรู้หรือไม่รู้ทำไมเอาวอนโหรามาขายคุณผู้ชม
ที่วงแดงเมื่อกี้มันไม่ใช่ผักคูณ
หรือว่าออดิบตามภาษาใต้เขาเรียกกันนะ
ที่ส่วนใหญ่เขาเอาไปแกงส้มเนอะ
แต่อันนี้มันคือบอนโหรามันมีพิษร้ายแรง

พร้อมกับเล่าประสบการณ์เฉียดตายให้ฟังบอกว่า
กินบอนโหราเข้าไปพืชมีพิษกินไปโดยไม่รู้ตัว
ระบุแล้วก็บอกว่าเตือนใจตัวเอง

คนขายก็บอกว่าคูณกินแก้มส้มตำไป
ส้มตำปุ๊บกินผักตามปั๊บ
โอ้โหคำแรกปรากฏว่าพิษมันแรงมาก
แสบร้อนปากแสบร้อนคอครับ
กับน้องให้บ้วนปากให้กินนมกินไอศครีมก็ไม่ดีขึ้น
สุดท้ายต้องพากันไปโรงพยาบาลไปหาหมอ
ปากชามเริ่มบวมหายใจก็ไม่ออก
แน่นหน้าอกความดันขึ้น๑๔๐อ้วกไปห้ารอบ

ระวังแยกให้ออกระหว่างออดิบหรือคูณกับไอ้บอนโหราเนี่ย

แล้วฝากคนขายด้วยเอามาขายดูให้ดีว่ามันบอลโหรา
หรือว่าออดิบหรือว่าผักคูณหรือเปล่า
เพราะว่าอาจทำให้คนกินแล้วเขาแพ้อาจถึงขั้นกลับตายได้